ส่วนเหตุการณ์นี้ที่เชียงใหม่ค่ะเป็นเรื่องระหว่างสามีภรรยาที่เขาเลิกรากันไปแล้ว
สามีเนี่ยก็เป็นอดีตไปแล้วพยายามจะง้อขอคืนดี
ครับเขาไม่ยอมคืนดีด้วยไปแทงเขาจนเขาเสียชีวิต
เนี่ยเรื่องราวแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยจริงคุณผู้ชม
เรื่องราวลักษณะแบบนี้ก็ต้องเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าทำอะไรมันต้องมีสตินะ
ตายเลยเหรอ ตายค่ะเมื่อกลางดึกค่ะตำรวจสภ.บ่อหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับได้รับแจ้งเหตุนะคะมีคนถูกแทงตายอะค่ะ
ที่บ้านนาฟ่อนตำบลบ่อหลวงก็ไปตรวจสอบนะคะเนี่ยตรงป่าย่าข้างทางค่ะ
ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณร้อยเมตรผู้เสียชีวิตชื่อว่านางแก้วหนูสาอายุห้าสิบแปดนะคะ
ใส่เสื้อแขนยาวสีดำใส่ผ้าถุงนอนจมกองเลือดอยู่
ถูกแทงที่ราวนมขวาที่อก ถูกแทงประมาณเจ็ดแผลได้ค่ะ
ส่วนคนก่อเหตุหลบหนีไปแต่คนก่อเหตุก็สืบไม่ยากรู้เลยว่าใคร
นายคนนี้ค่ะอดีตสามีนะคะ ชื่อว่านายบุญศรีหนูสาอายุห้าสิบปี ครับ
เลิกกันไปได้เดือนกว่าพยายามจะมาง้อเขาเขาไม่ดีด้วยฆ่าเขาตายเลย
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนายบุญศรีกับนางแก้วเขาทะเลาะกันบ่อย
พอทะเลาะกันนายบุญศรีก็มักจะเอามีดมาขู่ทำร้ายร่างกายนางแก้ว
แต่ลูกชายก็จะคอยห้ามเอาไว้ตลอดจนนางแก้วทนไม่ไหวขอเลิกขอหย่าเลยนะคะ
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านแม่ก็คือในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
ก็คือเป็นบ้านที่เกิดเหตุนี้เลยก่อนเกิดเหตุนายบุญศรีมาง้อค่ะ
แล้วนางแก้วเนี่ยก็ไม่ยอมคืนดียังไงก็ไม่เอาแล้วไม่กลับไปแล้ว
สุดท้ายไปดักรอท้ายหมู่บ้านนี่นะคะแล้วก็แค้นไงครับแค้นเขา
เขาไม่ยอมคืนดีด้วยดูสิคะเอามีดคือพกมีดไปนะคะไปง้อเขาเนี่ย
เอามีดที่พกติดตัวมาเนี่ยกระหน่ำแทงนางแก้ว จนนางแก้วเสียชีวิต
แล้วตัวเองก็หนีไป นี่ฮะ วันนี้คุณครินกมุตโยธิน
ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะได้ไปคุยกับน้องชายของผู้ตายนะฮะ
น้องชายชื่อนายสวัสดิ์อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ
สวัสดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้กลับมาที่บ้านประมาณหกโมงเย็น
ก็หลังจากที่กลับมาจากปลูกข้าวก็มาล้างมือข้างบ้าน
แล้วพบว่าเอ้าพี่สาวเนี่ยคือกลายเป็นศพห่างออกไปจากข้างบ้าน
ประมาณเจ็ดสิบเมตรเท่านั้นเองพี่สาวมาอยู่ที่บ้านหลังนี้
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังจากเลิกกับอดีตสามี
แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาอดีตสามีไม่ยอมเลิกกับพี่สาวฮะ
พยายามมาง้อมาอ้อนวอนขอให้กลับไปอยู่ด้วยกันอยู่ตลอด
แต่พี่สาวยังไงก็ไม่ยอมกลับไปนี่ฮะเขาชี้จุดให้ดูนะครับ
บอกผมมาล้างเนี่ยล้างมงล้างมืออะไรตรงเนี้ย
ปรากฏว่าอีกเจ็ดสิบเมตรเอามีศพพี่สาวนะฮะ
อดีตสามีเนี่ยที่พี่สาวไม่ยอมกลับไปอยู่ด้วย
นายสวัสดิ์บอกว่าเพราะว่าเขาติดเหล้า แล้วชอบทำร้ายทุบตีพี่สาว
แล้วก็มีอาการทางจิตประสาทด้วยเคยไปบำบัดทางจิตมาแล้ว
ต้องกินยานะฮะยาระงับประสาทแต่ช่วงหลังเนี่ยยอมรับว่า
อดีตสามีของพี่สาวเนี่ยทำร้ายพี่สาวหนักขึ้น
ถึงขั้นที่ลูกชายที่เขามีด้วยกันเนี่ยไปแจ้งความจับพ่อตัวเองมาแล้วนะฮะ
เพราะทนพฤติกรรมของพ่อไม่ไหวนายสวัสดิ์บอกว่าพี่สาวเคยบอกกับเขา
บอกว่าคือพี่คิดว่าพี่เนี่ยสงสัยจะอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
คงไม่ได้อยู่แล้วล่ะนะสักวันพี่คงจะตายแล้วล่ะ
เพราะว่าอดีตสามีเนี่ยที่ผ่านมาเคยขู่ฆ่ายกครัวมาแล้วด้วยนะครับ
นี่ฮะสุดท้ายเนี่ยพี่สาวก็มาถูกฆ่าเสียชีวิตก่อน
ป้าแก้วมันก็รู้อยู่แล้วป้าแก้วก็ระวังตัวอยู่แล้ว
อันนี้มันทำที่ตอนเผลอแกก็อาจจะซุ่มอยู่กลางประทุง
ข้างหลังบ้านมันเป็นป่าเป็นอะไรอะเขามันบ้าบ้าบ่อ
เวลาไปไหนมาไหนเวลาไปกินเหล้าไปเลี้ยงฉลองอะไรใช่ไหม
กลับมาก็มาหาเรื่องกับเมียแกบางครั้งก็ทุบก็ตีอะไร
ไปหมดเจ็บระบมทั้งตัวบางครั้งไปไปถึงโรงพยาบาลก็มี
ไปเย็บก็มีอะไรประมาณนี้แหละเขาก็เจ็บมาก
ก็เหมือนเหมือนคนประสาทคล้ายว่าคนก็เหมือนอย่าง
ใช่อะไรประมาณนี้ เวลา เมื่อแกเมื่อก่อนเคยไปบำบัดที่ศูนย์
กินยา ช่วงหลังนั้นมันไม่ได้กิน เราก็เลยคิดว่า

เห็นว่าเคยตบจนสลบด้วย
มันมีครับบางครั้งหัวแตกก็มีนะหัวโนก็มี
ใช่ลูกชายแกครั้งล่าสุด
ลูกชายแกไปแจ้งเองเพราะว่าทนทนไม่ไหวแล้วกับลูกกับพ่อที่ทำกับแม่
เราได้คุยกับแม่ของผู้ตายนะฮะชื่อนางมาอายุเจ็ดสิบแปดแล้วนี่ฮะคุณแม่
คือคุณแม่เนี่ยเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์รั้วค่ะ
ก็เลยต้องให้ทางนายสวัสดิ์ลูกชายเนี่ยมาช่วยแปลภาษาให้นะครับ
คุณแม่ก็เล่าเรื่องราวนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังให้อาหารไก่อยู่ที่เล้าไก่ข้างบ้าน ได้ยินเสียงลูกสาวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
นี่แม่บอกนะฮะแม่ก็วิ่งไปดูนะ
พบว่าลูกสาวเนี่ยตอนนั้นถูกลากเนี่ยร่างเนี่ยลงไปอยู่ที่ตีนดอยแล้วนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยฉุดกระชากลากลูกสาวตอนนั้นเนี่ยยังไม่เสียชีวิตด้วยซ้ำนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุใส่หมวกไอ้โม่งแล้วก็ถือมีดมาด้วยที่แม่บอกเห็น
ลูกสาวตอนนั้นพยายามร้องขอความช่วยเหลือแม่ก็พยายามจะลงไปช่วยนะแม่ก็อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะเดินก็ไม่ค่อยไหวก็ถือไม้ค้ำลงไปนะตอนนั้นกลัวก็กลัว กลัวว่าจะถูกฆ่าตามไปด้วยนะ
สุดท้ายเนี่ยเห็นว่าช่วยไม่ได้แน่ต้องตัดสินใจวิ่งขึ้นมาเพื่อหาคนช่วย
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ถ้าฝากอะไรไปถึงลูกสาวได้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าแม่ขอโทษ
แม่พยายามช่วยเต็มที่แล้วแต่ช่วยไม่ทันจริงขอให้ไปดีขอให้ได้ไปอยู่กับพ่อ
แม่บอกว่าอยากจะไปช่วยมากว่าอย่างนี้แม่ก็ถือไม้ท่อนหนึ่งว่าอย่างนี้เขาว่าจะไปช่วยทุบช่วยตี
พอลงไปแม่ก็เกรงว่ากลัวจะฆ่าแม่อีกคนหนึ่งแม่ก็เลยไม่ลงแล้ว
ปีนะ แต่ก็มีปัญหาทะเลาะตบตีกันตลอดนะครับก็ไม่รู้ว่า
จะเป็นเรื่องอะไรบ้างแต่ว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงได้
ยินเสียงนายบุญศรีกับนางแก้วเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงเสียงดังอีก
แต่จับใจความไม่ได้ว่าพูดอะไรแต่ได้ยินเสียงร้องด้วยเสียง
ร้องด้วยความเจ็บปวดอะนะแล้วก็มีเสียงเหมือนกับนางแก้วเนี่ย
ถูกลากไปเพื่อนบ้านบอกว่านายบุญศรีเนี่ยเขาน่าจะมีอาการทาง
ประสาทด้วยเพราะว่าเคยไปรับยาเกี่ยวกับโรคจิตประสาทเนี่ย
มากินนะแต่ว่าส่วนของผู้ตายเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนิทมากนักแต่
ถ้าถามว่าเป็นคนยังไงเขานิสัยดีนั่นแหละเพียงแต่ไม่ค่อย

ก็เขาก็ร้องไงแต่เรานึกว่าเสียงเด็กไงเราไม่ได้เดินไปดูไง
จับจับใจความได้ไหมครับว่าร้อง
ก็ร้องอย่างเดียวไม่พูดอะไร

กับที่สนิทสนมกับตัวป้าแก้วมากไหม ไม่
สนิทแต่ว่าแกก็คืออัธยาศัยดี
เนาะ เท่าเท่าที่พี่ทราบมามีเรื่องแบบคนร้ายเคยเอามีดมาแทง

แต่มันตบตีมือ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับน้องเขยของผู้เสียชีวิตค่ะ

เขาก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเมื่อวานนี้
ผู้ต้องหาโทรหา
ถามว่ามีใครอยู่บ้านบ้าง
เขาก็รู้แหละโทรถามแบบนี้เจตนาอะไร
ก็เลยบอกไปว่าเขาก็ออกไปข้างนอกกันนะ

สาเหตุที่บอกแบบนั้นเพราะผู้ต้องหาเคยขู่ว่า
จะฆ่าคนในครอบครัวทั้งหมดเลย
ภรรยาตัวเองทั้งแม่ยายทั้งอะไร
ก็เลยกลัวว่าถ้าบอกว่ามีใครอยู่บ้างเนี่ย

เวลาเมาแล้วก็ทำร้าย ผู้ตายทำร้ายคน แม่ยายอะไรแบบนี้เป็นประจำ
ส่วนตัวยอมรับว่าไม่ให้อภัยนะคะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกินไป
อยากถามเหมือนกันว่าทำแบบนี้ทำไม
ก็อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
นี่ค่ะตะโกนเรียก
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ดูเหมือนเงียบมืด ครับ
เห็นไหมเราก็ตะโกนถามมีใครอยู่ไหม

แต่ว่าหน้าบ้านมีการก่อกองไฟทิ้งเอาไว้นะคะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามีคนอยู่หรือเปล่า
ชาวบ้านแถว นี้บอกว่า บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่ผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตเขาอยู่ด้วยกัน มีคนอยู่ไหมครับ
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตเขาจะหนีไปอยู่บ้านแม่ของตัวเองนะคะ
เนี่ยก็ดูเงียบตะโกนเรียกก็ไม่มีคำตอบอะไร
ลงติดตามตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะหนีขึ้นไปบนดอย

แล้วก็คาดว่าเดี๋ยวจะติดต่อญาติญาติของผู้ก่อเหตุ
เชื่อว่าตอนหลบหนีเนี่ยผู้เกาะเหตุต้องติดต่อญาติ

เพราะเคยขู่จะฆ่ายกครัว